อีกหนึ่งอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพนะฮะเมื่อคืนนี้โอ้โห
คือรถกระบะเนี่ยพลิกคว่ำและเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคุณนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงทางคู่ขนานถนนวิภาวดีขาเข้า
ใกล้กับทางขึ้นทางด่วนดินแดง

ใกล้กันพบผู้บาดเจ็บชายกระเด็นออกจากรถ
นอนบาดเจ็บอยู่บนผิวการจราจรนะฮะ
มีทั้งหมด สี่ คนเลยนะคุณนะ

จากการตรวจสอบของกู้ภัยในเบื้องต้น
เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บสาหัสสองราย
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยสองราย
จากโรงพยาบาลราชวิถีและโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ
มาช่วยเหลือมายังจุดเกิดเหตุโดยด่วนนะฮะ
ผู้บาดเจ็บอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
คุณผู้ชมฮะสุดท้ายยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวนะครับ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
โดยผู้เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาครับ
ไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสามคนก็เป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน

โดยผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายกู้ชีพโรงพยาบาลราชวิถี

ส่วนผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสองรายกู้ภัย

ทีนี้สอบถามคนขับรถกระบะคันดังกล่าวนะฮะ

บอกว่าได้ขับมาจากบ้านพักย่านรังสิต
จะนำคนงานทั้งหมดไปทำงานที่ชิดลม
โดยมีคนงานทั้งหมดสี่คนนั่งอยู่ท้ายกระบะ
ก็ได้ขับรถมาตามคู่ขนานถนนวิภาวดีขาเข้า
จนถึงช่วงทางเบี่ยงเข้าช่องเลนทางด่วนนะคุณนะ

ปรากฏว่ามีรถนั่งส่วนบุคคลรถเก๋งคันหนึ่ง

ก็เลยทำให้รถของเขาเสียหลักหมุน
แล้วก็พลิกตะแคงเทกระจาดแบบนี้นะครับ
ส่วนสาเหตุทางตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจร

นำส่งนิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป